ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่คุณพ่อเขาก็ตามหาลูกสาวนะครับ
ลูกสาวเนี่ยเป็นนักเรียนนะครับเป็นนักเรียนหญิงอยู่ที่พิศนุโลก
ทีนี้น้องเนี่ยหายตัวไปจากบ้านนะครับแล้วเมื่อวานนี้มีคนไปเจอกระเป๋านักเรียน
ค่ะ ถูกทิ้งเอาไว้แถวแถวแม่น้ำบางปะกง ในพื้นที่ฉะเชิงเทรา
โอ้โหแล้วแถวนี้คนกระโดดน้ำบ่อยเสียชีวิตกันบ่อย
สิ่งของต่างมีเสื้อผ้าด้วย แต่หาตัวเด็กไม่เจอ
โอ้โหเจอแบบนี้ก็เป็นห่วงเลยนะคะ โอ้โห
สืบไปสืบมาอ้าวมันตรงกับที่คุณพ่อที่พิศนุโลกเขาก็ตามหาอยู่นี่
ก็ต้องไล่กันนะว่าตกลงเป็นยังไง
ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะครับ
ดูจุดเริ่มต้นก่อนนะครับตำรวจสพมกงเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่าพบกระเป๋านักเรียนลอยมาในน้ำ
ติดอยู่ที่ตลิ่งริมแม่น้ำบางประกงนะครับใกล้กับท่าเรือของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางประกงอำเภอบางประกงที่ฉะเชิงเซานะครับ
ก็ไปตรวจสอบนะฮะเป็นกระเป๋าเป้สะพายสีดำแดง
มีลวดลายแบบลายฉลามเปื้อนโครนด้วยนะฮะติดอยู่ที่ริมตลิ่งนี่นะ
ก็เอามาตรวจสอบนะครับเบื้องต้นคาดว่ากระเป๋าน่าจะถูกทิ้งมาจากบริเวณสะพานเทพหัสดิน
อยู่ห่างจากท่าเรือประมาณสองร้อยเมตรจุดที่ลอยมาติดริมตลิ่ง
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเป็นช่วงน้ำลงพอดีกระเป๋าก็ลอยอยู่ที่ริมตลิ่งนะครับ
เอาขึ้นมาเปิดดูเนี่ยในกระเป๋า พบว่ามีชุดนักเรียนของนักเรียนหญิงนะครับ
นักเรียนหญิงคนนี้ ตรวจสอบข้อมูลและเป็นนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปี
เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
บ้านอยู่ที่อำเภอนครไทยนะฮะนี่เป็นสิ่งของต่างในกระเป๋านะครับ
มีเสื้อผ้าอยู่ห้าชุดเครื่องสำอางด้วยของใช้ส่วนตัวด้วย
มีสายชาร์จด้วย มีเอกสารพวกสำเนาทะเบียนบ้าน
แล้วก็มีใบสมัครสอบนักเรียนช่างฝีมือทหารด้วยนะ
มีใบรับรองผลการเรียนด้วยมีรูปถ่ายของนักเรียนหญิงในชุดนักศึกษาวิชาทหารด้วย
แล้วก็มีรูปถ่ายของผู้ชายในชุดนักเรียนนายสิบทหารบก
มีใบถอนเงินของธนาคารแห่งหนึ่ง ระบุจำนวนเงินถอนเงินนะหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
แต่ว่าไม่ได้ระบุวันที่ นี่เป็นสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเป้ใบนี้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่ามีผอโรงเรียนที่นครไทยพิศนุโลกเนี่ย ติดต่อให้ข้อมูลมาว่าเจ้าของกระเป๋าเนี่ย เป็นเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียน
น้องเขาหายไปจากโรงเรียนบ่ายสองเมื่อวานนี้ มีรถจักรยานยนต์แบบ
มารับน้องไปจากหน้าโรงเรียนแล้วหายไปเลย
นี่ฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิด เนี่ยรถคันนี้มารับน้องไปจากโรงเรียนที่พิษณุโลก
นครไทยแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้
ทางบ้านเขาก็เป็นห่วงมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
นี่ฮะน้องคนนี้นะครับ แล้วที่บ้านไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพนครไทยที่พิศนุโลก
ทีนี้พอทางบางประกงเขาเจอกระเป๋าของน้องมีหลักถงหลักฐานอะไรหมด
อ้าวตรวจสอบยันกันแล้วใช่คนเดียวกัน
ทางสพนครไทยพิศนุโลกก็ประสานมายังสพบังปะกงที่ฉะเชิงเศร้า
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เจอรถจักรยานยนต์คันนี้
พ่อของน้องเนี่ยนะครับ บอกว่า จักรยานยนต์คันนี้มารับลูกสาวไป
จุดเกิดเหตุนะครับที่เจอกระเป๋านะครับได้คุยกับคนที่เจอกระเป๋าคนแรกนะฮะ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทเอกชนที่มีท่าเรือ บอกว่าเมื่อ
เช้าก็มาตรวจราพื้นที่ปกติแถวริมแม่น้ำบางประกง ไปเจอกระเป๋าลอยมาติดที่
ท่าเรือ ก็เลยเรียกเพื่อนมาให้ช่วยดู ก็พบว่ากระเป๋าเนี่ยยังใหม่ๆอยู่ก็เอาขึ้นมา
ตรวจสอบแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ เพราะทีแรกเนี่ย
กังวลว่าเอ๊ะ เจ้าของกระเป๋าจะจมน้ำไปหรือเปล่า หรือจะเป็นการฆาตกรรมอะไร
หรือเปล่า เจอกระเป๋าเจออะไรนะก็คือสงสัยเอาขึ้นมาดูเพราะน้ำมัน
คอร์ดแต่ว่ากระเป๋าน่ะมัน ติดอยู่ข้างเสา อ่านดูชื่อมันมีที่อยู่อะไรชัดเจนครับอ่านดูชื่อมันก็มี ใบการเรียน แล้วก็สำเนาบัตรของ
พ่อแม่ แล้วก็เอกสารต่าง
แล้วก็มีใบถอนเงินของธนาคารออมสิน แต่ไม่ระบุวันที่
ลงจำนวนเงินไว้หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ครับก็เลยให้ตำรวจช่วยตามหาก็ให้ตำรวจเอา เอกสารและเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรก็ให้ตำรวจ
ไปเก็บที่โรงพักเพื่อจะได้ติดต่อญาติหรืออะไรมารับไป

ผมก็นึกว่า เด็กมันมากระโดดน้ำเนี่ยที่จะมาเจอกระเป๋าเนี่ย
ตอนนี้ให้พวกน้องเขาค้นดูไม่มีเจอแต่กระเป๋าอย่างเดียวพี่
แล้วมีเจ้าที่เขาบอกว่า เมื่อคืนช่วงประมาณสองทุ่มฝ่า
เหมือนมีน้องกับเด็กผู้ชายนั่งร้องไห้กันอยู่ตรงแถวโรงเหล็ก คลองตำรุ
ตอนนี้เจ้าที่เขากำลังประสานงานกันอยู่ครับ ว่าว่าจะใช่น้องคนเดียวกันหรือเปล่า
น้ำลงไปหรือเปล่านะฮะแต่ว่าล่าสุดครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ข้อมูลเรื่องนี้มีการแชร์กันออกไป
เพื่อตามหาน้องเจ้าของกระเป๋านะครับว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรเนี่ย

ล่าสุดทางเพจคนข่าวบางประกงนะครับบอกว่าเจอลูกสาวแล้วนะฮะ
ลูกสาวติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าอยู่ที่กรุงเทพปลอดภัยดี
แล้วก็คุณพ่อก็ได้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันตามหา
แล้วตอนนี้ก็แจ้งไปยังสพบังปะกงแล้วว่าเจอลูกสาวแล้วนะครับ
เดี๋ยวลูกสาวเนี่ยกำลังจะกลับบ้านที่พิศนุโลกแล้ว ถามว่าเอาแล้วน้องเขาไปไหนอะไรยังไง
จากพิศนุโลกหายไปแล้วก็กระเป๋าไปทิ้งไว้ตรงนั้น
น้องบอกว่าน้องไม่ได้โยนกระเป๋าทิ้งนะครับไม่ได้หนีออกจากบ้านด้วย
อันนี้ที่น้องเขาบอกนะคือน้องเขาบอกว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ย
หนูทำหล่นระหว่างเดินทาง แล้วตอนนั้นเนี่ยเห็นรถกระบะเนี่ยขับตามหลังมา
ก็คิดว่าคงจะเหยียบจะลากกระเป๋าไปแล้ว พยายามวนกลับมาหาหลายรอบแล้วมันไม่เจอ
ไปหาใต้สะพานก็ไม่เจอค่ะนี่ฮะก็ไม่รู้ว่าจะใช่น้องที่ว่ามีผู้ใหญ่บ้านไปเห็นว่าร้องไห้เลย
อาจจะกระเป๋าหาเอกสารอะไรตรงนั้นเต็มไปหมด พอหาไม่เจอน้องเขาก็ ไปต่อ
ส่วนสาเหตุที่ไปต่อเนี่ย คืออย่างนี้น้องเขาบอกว่า น้องเนี่ยเขาเข้ามากรุงเทพ
ตั้งใจจะมาสอบเข้าโรงเรียนทหาร คือปีที่แล้วเนี่ยก็สอบติดคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แต่นี่น้องเขาบอกนะเขาบอกว่าคือทางบ้านเขาก็ไม่ให้เรียนอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ปีนี้ก็เลยอาจจะมาเองหรือยังไรเนี่ยไม่ได้บอกคุณพ่อก็เลยเป็นห่วงกัน
เจ้าหน้าที่แถวนั้นก็บอกว่าก็โล่งใจกันหมดแล้วฮะเจอแล้วรู้ว่าปลอดภัยแล้วก็โอเคแล้วนะครับ
ได้คลายความกังวล เพราะว่าแถวนี้นี่โอ้โหแม่น้ำบางปะกงนี่นะ
ว่าจะกระโดดแม่น้ำฆ่าตัวตายกันอีก ค่ะ
น้องก็รีบกลับบ้านแล้วก็คุยกับคุณพ่อนะ ครับ นะคะ